มาถึงเรื่องของไฟแล้วเป็นเรื่องที่เราคุยกันตอนต้นรายการ
คุณผู้ชมเวลาเราเห็นสายไฟระโยงระยางเนี่ย
มันห้อยมันย้อยลงมา
แล้วถ้ามันเสียดสีกันไฟลุกพลึบขึ้นมาเนี่ย
เวลาเกิดเรื่องแบบนี้เราจะแจ้งใคร

จะได้คำตอบว่าเราต้องไปแจ้งหน่วยงานไหน

บริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองปลิงเนี่ย
มีไฟไหม้สายสื่อสารแล้วโอ้โหแรงเลยคุณผู้ชม
ตรงข้ามโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปริงครับ
โอ้โหไฟไหม้ก็แรงแล้วยังมีเสียงดังตลอดเวลาเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไม่ให้เห็นเลย เออไม่เห็นแบบนี้เลยครับ
ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นกันสิเพราะว่าแถวนั้นคือ

แล้วก็หน้าโรง พยาบาลด้วย กลัวมันจะ ลามไป ยังบ้านตอนนี้แจ้งปภ ป้องกัน
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ป้องกันแล
บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหนองปริงให้เอารถดับเพลิงเนี่ย
มาฉีดน้ำครับก็ดับไฟไว้ได้สาเหตุ
เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆครับ
ทุ่มครึ่ง จากกำแพงเพชรไปที่ชลบุรี
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดู
ควันกลุ่นอยู่แล้วก็ยังมีไฟลุกอยู่เลยนะ นั่นอะไรอะ
คลินิกนี่ใช่ไหมเห็นว่าคลินิกใช่ไหม เออตรงนั้นมีคลินิกด้วย ใช่
ก็นอกจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสัตหีบแล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆ
มาช่วยกันนี่วีหว่อวีหว่อมาแล้ว เอารถน้ำมาฉีดครับ ครับ
ตรงนี้คือจุดรักษาการกองพันสารวัตรทหารเรือที่สองหน้าธนาคารทหารไทยธนาชาติสาขาสัตหีบครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าเห็นประกายไฟเนี่ยมันลุกขึ้นแล้วมันก็ลามไหม้สายสื่อสารอย่างรวดเร็ว
โชคดีว่าดับไฟได้ในเวลาอันสั้นครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะลามไปยังอาคารหรือว่าบ้านเรือนแถวนั้นได้
ก็คาดว่าสาเหตุไม่ต่างจากที่กำแพงเพชรเลย ไฟฟ้าลัดวงจรครับ หลังเกิดเหตุแล้ว ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบอย่าง ท่านนายกณรงค์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพูดคุยกับการไฟฟ้าและเจ้าของสายสื่อสารต่างๆ อืม อืม ค่ะ
รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยให้มาจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าให้มันเรียบร้อย ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกครับ
นี่ไงคุณผู้ชมฮะถ้านึกไม่ออกว่า ไอ้สายไฟที่มันพาดบนเสาระยงระยางแบบนี้พันกันยุ่งเหยิงแบบนี้เราไปแจ้งใครดีอะ
นี่นายกเทศฮะนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบก็ น่าจะเป็นหน่วยงานที่เป็นคนกลางได้
ครับ แต่ส่วนใหญ่แบบนี้ขยุกขยุยนะครับมันทำแล้วนี่มันจะรู้อีกทีแก้อีกทีก็ตอนไหม้นี่แหละ โอ้ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมการบริหารจัดการที่มันไม่มีประสิทธิภาพ